ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ต่อลมหายใจให้กับคนที่คุณรักนะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อเสาที่เป็นหลักของบ้านโค้นล้มลง
เสาต้นที่เหลือก็ต้องช่วยกันประคับประคอง
ไม่ให้บ้านหลังนี้พังลงมา
ไม่ว่าจะยากลำบากสักแค่ไหนก็ตาม
เราไปชมเรื่องราวของครอบครัวพี่แขกจากจังหวัดชายภูมิพร้อมกันครับ
แต่ก่อนผมทำอาชีพรับจ้างก่อสร้าง
วันนั้นผมได้ขึ้นไปช่วยน้องชาย ทำเชื่อมโครงหลังคาบ้าน
พอดีเหล็กที่ผมนั่งเชื่อมอยู่นั้น เหล็กมันหลุด
ผมก็เลยตกกระแทกใส่พื้น
ตอนนั้นก็ตกใจจ้ะ

แล้ว พ่อขารู้สึกอะไรไหมพ่อ พ่อขารู้สึกอะไรไหมพ่อ พ่อ แล้วพ่อก็เริ่มร้องครับ เจ็บปวด
ผมหยิกแรงอะไรพ่อก็ไม่รู้สึกอะไรเลยครับ
ตอนแรกผมคิดว่าขาพ่อชาเฉยๆพ่อเลยไม่รู้สึกครับ
ผมคิดว่าผมไม่เป็นอะไรมาก
ก็คิดว่าจุกสักพักก็คงจะหาย
ผมชื่อจรูนสิงห์หนองโดน อายุ สี่สิบสี่ ปี
ผมกลายเป็นคนพิการ
หมอบอกว่าหมอนรองกระดูกเคลื่อนออกจากสันหลัง
แล้วก็กระดูกสันหลังยุบเข้าไป กดไขสันหลัง
โอกาสที่จะกลับมาเดินได้ เขาบอกว่าคงจะยาก
ตอนที่ผมนอนติดเตียง

ทำทุกอย่างที่จะหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว
ไปถากย่าไปขุดดินเขาก็ไปทุกอย่าง
ไม่ว่ามีงานอะไรจะหนักแค่ไหน
มีคนมาจ้างเขาก็ไปเขาไม่เคยบ่น
ช่วงนั้นเขามาจ้างไปเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวอยู่ประมาณสามวัน
ความอยากได้ตังค์ก็เลยลืมนึกว่าตัว
เป็นแผลอยู่ลุยขี้โคนทั้งวันเลย
ทั้งสามวันซ้อนเลย
หลังจากเกี่ยวข้าวได้สามวันก็มีอาการผิดปกติ
รู้สึกว่าตัวเองหน้ามืด
คิดว่าตัวเองไม่เป็นอะไรพักผ่อนน้อย
พอต่อมารู้สึกว่าตัวเองไม่สบายเป็นไข้
ผมก็เลยเข้าไปดูเขาในห้อง
เขาก็นอนค้างอย่างเดียวผมก็เลยไปจับตัวดู

ผมก็ออกมาเอาน้ำ ไปเช็ดตัวให้
ตอนนั้นมีผื่นขึ้นเต็มหน้าเต็มตา
หมอบอกว่าเป็นแผลติดเชื้อ
ตอนนั้นน่ะลุกไม่ไหวทำอะไรก็ไม่ได้
คือผมคิดว่าภรรยาของผมเป็นขนาดนี้คงเป็นหนัก
ร่างกายนี่ก็ผอมลง ผิวจากขาวก็ค้ำลง
ผมเป็นห่วงมากเลยถ้ามันเป็นอะไรมากกว่านี้

รักษาตัวอยู่ประมาณสองอาทิตย์

หลังจากที่ป่วยมาร่างกายก็ไม่แข็งแรงเหนื่อยง่ายอ่อนเพลีย
ทำงานหนักก็ไม่ได้
แต่เราก็พยายามแข็งใจสู้เหนื่อยก็ต้องยอม
สู้เพื่อลูกเพื่อครอบครัว
ตอนที่ครอบครัวเราแย่แม่นี่ทำงานหนักหนักจนถึงไม่สบายนะครับ
แม่ต้องเหนื่อยอยู่คนเดียวครับทำอยู่คนเดียว
ผมก็ช่วยแบ่งเบาภาระให้แม่ครับ ทำได้เท่าที่เราทำได้ครับ
ลูกก็กลับมาถึงจะช่วยแม่ล้างชาม
ลูกเขาก็ช่วยทุกอย่างไปเก็บพริกตีหนึ่งตีสองเขาก็ไป
ถ้าเราไม่ช่วยบ้านเราก็ไม่มีเงินกินครับไม่มีอาหารไม่มีข้าวกับข้าวกินอะไรเลยครับ
อยากไปช่วยแม่ทำด้วยครับ

พ่อก็พิการแม่ก็ไม่ค่อยแข็งแรง
เหนื่อยแต่ผมก็ต้องทำครับเพราะว่ามีแม่กับผมสองคน
และผมมีความหวังอย่างสูงสุดคือผมต้องกลับมาเดินให้ได้สักวันหนึ่ง
ผมพยายามทุกอย่างที่จะหาเงินช่วยเหลือครอบครัว

เขาเอาเศษผ้ามาให้ผมทำผ้าเช็ดเท้าขาย
ผมก็ทำถึงว่าผมจะได้วันละยี่สิบ สามสิบบาท
ก็สามารถที่จะเอามาซื้อข้าว
แล้วก็ให้ลูกไปโรงเรียนได้ครับผม
ถ้าผมมีเงินสักก้อนหนึ่ง

แล้วก็ให้ลูกไปโรงเรียนได้ครับผม
ถึงพ่อจะดูแลครอบครัวไม่ได้
แต่พ่อยังเป็นพ่อที่ดีของผมอยู่ครับ
ก็อยากให้พ่อหายเร็วครับ
อยากให้พ่อกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมครับ
กำลังใจสำคัญกับครอบครัวของผมมากครับคือ
ครอบครัวไม่เคยคิดที่จะทิ้งผมไป
เขาก็ให้กำลังใจผมตลอด
ผมอยู่ได้ด้วยกำลังใจที่ลูกเมียให้กำลังใจผมมาตลอด

ยายามต่อสู้กับความพิการของเขามาตลอด
เขาไม่เคยบ่นสักคำ
ภูมิใจในตัวพ่อมากที่เขาไม่เคยท้อ
ก็เลยมีกำลังใจสู้ต่อ
จะอยู่ด้วยกันเป็นกำลังใจตลอดไป
กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องราวนี้แม้ว่าขาของผู้ชายคนนี้จะอ่อนแรง
แต่หัวใจของผู้ชายคนนี้ไม่เคยอ่อนล้า
เราไปพูดคุยกับครอบครัวของพี่แขกจากจังหวัดชายภูมิพร้อมกันครับ

ด็ก
วันนี้ผมเห็นกำลังใจเต็มบ้านเลยพี่

แขกเดินไม่ได้มากี่ปีแล้วครับ

เดือนพฤษภาคมปีที่แล้วครับผม

หรือเปล่าเขาบอกว่าก็ประมาณสักสามถึงหกเดือนรอเส้นประสาทกลับมา
แล้วก็จะเดินได้เป็นปกติ
แสดงว่ามันกระเทือนกับเส้นประสาท

ไขสันหลัง มันก็เลยมีผลต่อช่วงล่างนี้คือชาไปหมดเลย ครับไขสันหลังครับผมครับ

ตอนนั้นในใจเรายังมีความหวังไหม

แล้วพี่แขกดูแลตัวเองยังไงบ้างครับ
ภายในระยะเวลาหกเดือนที่อยู่ที่บ้านเนี่ย
ปั่นจักรยานทำทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นครับ

น้องดีมเห็นบอกว่าตอนที่พ่อป่วยติดเตียง

ดูแลยังไงบ้างลูก ช่วยพ่อกายภาพ

ทำยังไงหนูทำยังไงไหนดูสิ ทำอย่างนี้ครับ ทำจริงเว้ยนี่นี่เดี๋ยวขาพ่อหลุดลูกเบาๆ จนกลับไปให้หมอ
หมอเขาก็วินิจฉัยบอกว่าสิ้นสุดการรักษาคือเป็น

พอได้ยินคำนี้แล้วรู้สึกยังไงครับ

ยังไงผมก็ต้องกลับมาเดินให้ได้
เพราะขาผมมันมีความรู้สึกอยู่
มันไม่เหมือนคนที่ขาตายไปเลยครับผม
คือมันก็ไม่ถึงกับชาจนแบบไม่รู้สึกเลย

ได้แล้วอะ เฮ้ย ได้ครับ ตอนนี้เตะ

เยี่ยมเลยอะ

แขกคิดว่าตอนนี้จะดีขึ้นดีขึ้นอีกไหม
ดีครับตอนนี้ขานี้ยืนยืนได้แล้วแต่แต่ยังไง
ทรงตัวไม่อยู่รอขานี้ยืนได้ก็คือเดินได้เลยครับ

ชื่นใจกับผู้ชายคนนี้จัง น่ารักมาก
ผมเชื่อเลยว่าต้องมีกำลังใจจากเด็กน้อยแน่

ก่อนที่พี่แขกจะมาประสบอุบัติเหตุเนี่ยตอนนั้นก็คือเสาหลักเลย
ครับเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยครับ
ตอนนั้นทำงานอยู่ที่ที่กรุงเทพนะครับ
ที่ประตูน้ำเพชรบุรีสามสิบห้าครับ

ผมขับ power crane ครับตามก่อสร้าง

ตอนนั้นเนี่ยบอกเลยนะฮะว่าพี่ออยอยู่บ้านแบบสบายเลย นะครับ
แต่จริงแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปลงทุนในเรื่องของการเกษตรใช่ไหมพี่ออย

พอพี่แขกทำงานไม่ได้แล้วกลับมาอยู่บ้านเนี่ย
ส่งผลกระทบอะไรให้กับครอบครัวเราบ้างครับ
ไหนตัวเองก็ทำงานไม่ไหว

ก็ไม่มีใครจ้างไม่คุ้มกับค่าแรงเขา
ก็รู้สึกว่าตัวเองทำให้ครอบครัวลำบากยกใหญ่
แต่ก็สู้ทนทุกอย่างเพื่อลูกเพื่อครอบครัว

ใครมาจ้างไปทำอะไรก็ไปหมดไปไม่ไหวก็ต้องไป
ก็เห็นบอกว่าพี่แขกเดินไม่ได้ก็จริงนะครับ
แต่ว่าพยายามที่จะหาอาชีพเข้ามาช่วยเหลือครอบครัว

มีผู้ใจบุญคนหนึ่งครับเป็นผู้นำศาสนาคิด
เขาเห็นผมแบบถึงพิการก็ขยัน
เขาก็เลยไปรับเศษผ้า มาให้ผมทำผ้าเช็ดเท้าขาย
รับผ้ามาให้ทำแล้วก็มารับไปขายให้แล้วก็เอาตังค์มาให้อีก
เอาของมาให้ทำเสร็จแล้วก็รับของเนี่ยไปแล้วก็เอาตังค์ให้พี่แขก
ก็เหมือนซื้อไปเลยให้พี่แขกได้มีรายได้กับครอบครัว
ครับ โอ้บาทหลวงสาธุนี่ก็คือช่วยกันเนอะ
เหมือนเขาช่วยยื่นอาชีพให้
ครับมีอาชีพให้พอได้ให้ลูกไปโรงเรียนเขาบอก

ถ้าผืนใหญ่คมๆร้อยหนึ่งครับ พ่อคุณ แน่นมาก อนุโมทนาด้วยกัน ฮะนี่สองวันแล้วก็จะเสร็จผืนนี้สองวันก็จะเสร็จจ้ะ นี่สอง วันครับ ผืนหนึ่ง

ฝากด้วยนะฮะถ้าเผื่อว่านี่ก็คือการรองรับอาชีพ
แขกเนี่ยอาจจะไม่มีการประชาสัมพันธ์
ถ้าเกิดว่ามีคนเขาไปสั่งจริงพี่แขกถักไหวไหม?
ไหวอยู่ครับสองคนกับแฟนก็ทั้งกลางวันกลางคืนน่าจะไหวอยู่ครับ

ผมดีใจมากเลยครับคือผมมีอาชีพทำเดือนหนึ่งพันกว่าบาทครับ
นะคุณผู้ชมนะเขาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเขานะครับซื้อนะครับ
เดี๋ยวผมฝากไว้ด้วยนะฮะที่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อนะครับที่เพจเกมต่อชีวิตก็ได้
เดี๋ยวเราช่วยเป็นสื่อกลางให้นะครับฝากด้วยนะครับ

หนูอยู่บ้านหนูช่วยครอบครัวทำอะไรบ้าง
หุงข้าวล้างจานซักผ้ากรอกน้ำถูบ้านกวาดบ้าน
ช่วยบ้านหารายได้อะไรพิเศษบ้างไหมลูก

ก็เขาเก็บตอนกลางคืนครับเก็บตั้งแต่ตีหนึ่งไปถึงหกโมงเช้าครับ
ไปเก็บพริกกับแม่ทำไมต้องเก็บตอนกลางคืนครับ
เพราะว่าพริกมันน้อยจ้ะ ต้องแย่งกันใครไปทันก็ทันอย่างนี้

ก็หกเจ็ดโลครับ
ก็ตีสักหกเจ็ดสิบบาทอย่างเงี้ยเหรอแล้วหนูได้เงินมาหนูเอาเงินไปทำอะไรลูก

แขกผมถามจริงตอนนี้พี่คาดหวังอะไรมากที่สุดในชีวิต
ตอนนี้ผมคาดหวังว่าผมอยากกลับมาเดินได้อยากมาเป็นหัวหน้าครอบครัวเหมือนเดิมครับ

แรงบันดาลใจผมตอนนี้ที่เต็มเปี่ยมคือลูกกับภรรยาผมครับ
ถึงแม้ผมจะไม่มีตังค์ไปหาหมอไม่มีตังค์ที่จะซื้อยารักษาสมุนไพรกินแต่ผมก็ออกกำลังใจมา

พี่แขกครับแล้ววันนี้ที่มารายการเกมต่อชีวิตนะครับเป้าหมายของพี่อยากได้ทุนไปทำอะไรครับพี่
ครับผมอยากได้เงินสบายนะครับ

คุณผู้ชม

ครับผมอยากได้เงินสบายนะครับ

ห้า

ครับผมอยากได้เงินสบายนะครับ